ไปดูโซเชียลกันหน่อยค่ะมีประเด็นนั่งกินเบียร์อยู่ที่เถียงนาดี
ตำรวจโผล่มาถึงเถียงเลยค่ะยื่นอุปกรณ์ให้บอกคุณช่วยเป่าหน่อย

อยากจะถามตรงนี้ว่าผมทำผิดอะไรผมก็กินอยู่กับที่ไม่ได้อยู่บนถนนไม่ได้อยู่บนยานพาหนะ

นี่มันดังป๊อกเป่าไปเรื่อยๆมันดังป๊อกคือผมว่า นะ ควรใช้อ่าไปตัวที่ นี่แหละมันติดไม่ยอมเป่า โทรหาเจ้า มันถึงว่าไม่ยอมเป่าเราจนเครื่องแต่เครื่อง ครับพี่ เนี่ยตำรวจบอกเป่าเป่าเลยเป่าให้ลมมันเข้านะให้เครื่องมันดัง
คนถูกเป่าก็บอกเออเรามีสิทธิ์ที่จะไม่เป่านะ
เขาโพสต์คลิปนี้ลงในกลุ่มสกลนครที่นี่บ้านเราเป็นเพจ เฟซบุ๊ก นะคะ
แคปชั่นบอกว่านั่งกินเบียร์ในเถียงนามาขอเป่าแอลกอฮอลถูกต้องไหมครับ
คลิปนี้ยาว ยี่สิบห้า วินาที ก็อย่างที่บอกมีตำรวจเขาบอกว่าคนแต่งกายคล้ายตำรวจแล้วกัน
อะหนึ่งนาย เดินพร้อมกับกล่องที่ดูน่าจะเป็นอุปกรณ์ตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ที่วางอยู่พื้นที่พื้นเถียงนา
พอหมุนกล้องไปขวามือนั่นนะคะก็เห็นภาพบุคคลที่แต่งกายคล้ายตำรวจอีกหนึ่งนาย
พูดคุยอะไรไม่รู้กับชาวบ้านสองคนมีมอเตอร์ไซค์จอดอยู่ข้างแล้วมีขวดเบียร์ตั้งอยู่บนพื้นเถียงนาอีกหนึ่งขวด ครับ
พอโพสต์นี้เผยแพร่ออกไปส่วนใหญ่โจมตีการกระทำของคนที่แต่งกายคล้ายตำรวจนะครับ
บอกว่าเฮ้ยไม่ถูกต้องนะไม่สมควรเลยบางคนก็บอกว่ามันเป็นเหตุผลอื่นหรือเปล่า
คนนี้เขาขับรถหลบหนีด่านมาแล้วก็เจ้าหน้าที่ต้องตามมาจนตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอลถึงเถียงนาหรือเปล่า

ใช่ก็เลยถกเถียงกันว่าเอ๊ะมันมันยังไงเพราะว่าคือคลิปยี่สิบห้าวินาทีมันเล่าเรื่องได้ไม่หมด
ผู้สื่อข่าวเราก็พยายามตรวจสอบเหตุการณ์นี้เหมือนกันนะคะ
รู้ว่าเกิดขึ้นที่บ้านกลางตะมนต์กุฎหายอำเภอกุฎบากจังหวัดสกลนคร
ถามไปยังพลตำรวจตรีนิพนธ์พาณิชเจริญผู้บังคับการตำรวจภูธรสกลนคร
เพื่อจะทราบรายละเอียดข้อเท็จจริงในเรื่องนี้
ได้คำตอบจากนายเวรว่าท่านติดประชุมและยังไม่ได้รับรายงานจากเรื่องที่เกิดขึ้น
ขอเวลาตรวจสอบก่อนแล้วกันได้ความคืบหน้ายังไงเดี๋ยวมาชี้แจง
ก็ต้องดูให้ละเอียดแหละว่ามันเกิดอะไรขึ้นใช่ไหม ใช่ค่ะ
ว่าคุณไปเมาแล้วขับแล้วก็ขี่รถ หนีมาหรือเปล่า หนีมา
เจ้าหน้าที่เลยต้องมาตรวจต่อนะหรือว่าถ้าบุกมาตรวจกันแบบนี้เลยมันก็จะได้หรือเปล่า
แต่ถ้าบอกว่ามีสิทธิ์ไม่เป่าเนี่ยอันนี้ก็จริงใช่ค่ะแต่ตามกฎหมายแล้วถ้าเป็นด่านตรวจแล้วเขาเจอเนี่ย
คุณไม่เป่าแต่เขาก็มีสิทธิ์จะแจ้งข้อหาคุณว่าสันนิษฐานว่าเมาแล้วขับไว้ก่อน